ร้องได้ให้ล้าน

ความคิดพอหยุดลงปั๊บ
หมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี
ตกใจตื่นมาเสียนี่
แม่เสียดายจัง เสียดายจัง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับเพลงนี้
นะครับเป็นเพลงเก่งของคุณ แอร์นะครับนักสู้ชีวิตของเราผู้ชายในฝันเป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นไง
บ้างครับคุณแอร์ ตื่นเต้น นี่ขนาดเพลงเก่งยังตื่นเต้นอีกแล้วตื่นเต้น เหมือนเดิม ตื่นเต้นค่ะ พอขึ้นเวทีแล้วก็ สติไปเลยค่ะ นะฮะเพราะว่าเราไม่ใช่แนวนี้เนาะ ก็จบลงไปแล้ว ค่ะ
นะครับเพลงนี้อย่างที่บอกนะครับ
ถ้าผิดไม่เกินหนึ่งคำ
ก็จะถือว่าร้องได้เพราะมีตัวช่วย
ร้องผิดได้หนึ่งคำค้ำอยู่
แต่ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับคุณแอร์

เพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณแอร์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณแอร์ร้อง

แสดงว่า ร้องผิดเกินหนึ่งคำนะครับ
ก็ เสียดาย ใช้คำว่าเสียดายแทนคุณแอร์

เสียดายมากจริงวัน

ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็ได้มาสู้

ซึ่งจริงแล้วก็สู้อยู่ตลอดแหละนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาสู้
แต่หลังจากนี้พี่แอร์ก็ต้องสู้ต่อไป

เหมือนที่พี่แอร์ทำอยู่แล้วพี่แอร์ทำได้ดีอยู่แล้ว
ทำได้ดีที่สุดอยู่แล้วพี่แอร์
ไม่ต้องบอกอะไรมากเพราะว่าสิ่งที่พี่แอร์ทำมา

เห็นกันหมดทั้งประเทศว่าเป็นแม่ที่ดีแค่ไหน

เป็นแม่ที่ควรภูมิใจในตัวเองแค่ไหน
พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และคุณผู้ชมทางบ้านเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่แอร์
คุณยายครับ

เป็นไงครับลูกสาวเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะจากที่ว่าเขาไม่เคยขึ้นเวทีเลยค่ะ
ก็ต้องนับถือว่าเขาใจกล้ามากที่สมัครเข้ามาเพราะว่ารายการเราเป็นการร้องเพลง

ทำเพื่อลูกไม่สำเร็จอะ
โอกาสมีทุกวันค่ะพี่แอร์
แค่พี่แอร์อยากทำให้แค่นี้ก็ไม่รู้จะหามูลค่าอะไรมาเปรียบเทียบได้แล้วค่ะพี่แอร์

ยาย

ครับ ขอบคุณมาก

ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เราสู้แล้วอะจะแพ้หรือชนะเราก็ได้สู้แล้วอะ

โอเคนะ
อดทีนึงคุณยายกอดทีนึงมากอดทีนึง
คุณเป๊กคุณเป๊กคนสวย กอดทีนึงคุณยาย

กอดได้ เลยคุณยาย ได้ครับ
ชื่นชมมาตั้งแต่สมัยบุญชูตอนหนุ่มแล้ว
กอดกันได้กอดกันได้เอาพลังไปเอาพลังไปพี่แอร์
อย่างที่คุณยายบอกค่ะไม่ว่าแพ้หรือชนะ
อย่างน้อยค่ะเราก็ต้องภูมิใจที่เราได้สู้และเราก็สู้อยู่เสมอค่ะ
วันนี้นะครับคุณแอร์ก็สู้เต็มที่แล้วนะครับร้องผิดในเพลงที่สาม
เงินที่สะสมมาในเพลงที่สองก็หักออกครึ่งหนึ่งนะครับ
วันนี้คุณแอร์รับไปนะครับหนึ่งหมื่นบาทครับ และเพลงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ฝันของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับอย่างน้อยก็ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคุณแอร์ที่ ถ้าอยู่ที่บ้านไม่ได้มาออกรายการเราก็จะไม่มีใครรู้นอกจากคนแถวนั้น คนแถวปราณบุรีแถวบ้านคุณแอร์ เรื่องราวของคุณแอร์ทั้งร้องใหม่เนี่ยได้ถูกถ่าย ค่ะ ว่าพี่แอร์เจ๋งแค่ไหน

แม่จะหาทาง ทำให้ใหม่หาย แม่จะพยายามทำเพื่อใหม่นะครับ โอเคครับ
ไม่รักแม่ครับ ครับแม่ก็รักใหม่ครับคนเก่งนะครับ ครับ ลูกติ่งของแม่หอมแม่สิ ครับ
ถึงแม้วันนี้จะร้องผิดนะคะ แต่หนูก็จะสู้ต่อไปค่ะ เพื่อที่จะหาเงินมารักษาลูกให้ได้ค่ะ

ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า
ยายชื่อยายดา เป็นคนโคราชจ้ะ แต่ตอนนี้ได้ย้ายมาทำมาหากินที่กรุงเทพ
แต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าต้องมานั่งเลี้ยงหลานสี่คนค่ะ
เลี้ยงอยู่ในห้องเช่าเล็กๆเนี่ยไม่มีที่อยู่เลย
เงินเดือนลูกไม่พอที่จะมาใช้จ่ายในครอบครัว ก็เลยเอาเสื้อผ้ามือสองมาขายในห้อง
ที่วัยรุ่นเขาเรียกกันว่าไลฟ์สด ห้าสิบเก้า บาทค่ะนะตัวนี้
ให้ห้าสิบเก้าบาทบางวันก็โดนโกงเคยโดนโกงเยอะที่สุดแปดร้อยบาท
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต